การจากไปของพี่ตัวสรรยูนะคะ
ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ที่ต้องสูญเสียบุคลากรมากฝีมือไปแบบไม่มีวันกลับเช่นนี้
เชื่อว่าหลายคนค่ะก็ตกออกตกใจ
เพราะว่าไม่มีใครทราบเรื่องอาการป่วยหนักของพี่ตัวมาก่อน

ได้บอกเล่าอาการป่วยว่าทำไมพี่ตัวจากไปแบบปุบปับแบบนี้
เราทำภาพกราฟิกอธิบายให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะ
ถึงอาการป่วยของพี่ตัวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะ
สองปีหลังค่ะก็ไม่ได้ตรวจสุขภาพ
ตุลาคมปี สองห้าหกสอง ค่ะพี่ตัวซุดแล้วก็ล้มในกองถ่าย
กระดูกสันหลังหักก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัว
จากนั้นพี่ตัวก็เริ่มปวดหลังค่ะ
จนตรวจพบว่ากระดูกข้อที่สามนั้นยุบลงไป
แต่ไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่ากระดูกส่วนอื่นนั้นยังแข็งแรงอยู่
แต่แพทย์ตรวจเจอริ่มเลือดค่ะพบว่าค่าตับสูง
กลายเป็นพันธุ์เกิดเป็นมะเร็งตับ

ตอนแรกพี่ตัวนะคะก็สงสัยว่าเป็นได้อย่างไร
ทั้งที่ตัวเองนั้นดูแลร่างกายมาอย่างดีเลย

ไปจนถึงข้อที่สิบเอ็ดและลามมาที่ปอด
หมอบอกว่าพี่ตัวเป็นมะเร็งระยะที่สาม
น่าจะรักษาหายได้ด้วยการใช้ยาควบคุม
การกระจายที่ตับจำนวนหกเข็ม
ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้
ค่ะ อาการพี่ตัวก็ดีขึ้นตามลำดับ
จนกระทั่งกลับมาทำงานกำกับละครต่อไป

พี่ตัวเนี่ยเริ่มปวดบริเวณสะบักแล้วก็เข่า

แล้วก็เริ่มทำการฉายแสงบำบัด
และเนื่องจากตับเนี่ยอยู่ใกล้กับกระเพาะอาหารนะคะ
ทำให้พี่ตัวไม่ค่อยอยากทานอาหาร
แล้วก็ตรวจพบว่ามีแคลเซียมสูง
จึงทำลายการพักผ่อนทำให้ไม่อยากนอนหลับ

ก็เลยทำให้อาการของพี่ตัวเนี่ยซุดลงในทันทีคุณผู้ชม

พี่ตัวต้องกลับเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ไม่กี่วันหลังเข้าโรงพยาบาล
พี่ตัวเริ่มพูดช้าลง
ระบบคิดช้าลงเพราะแคลเซียมสูงค่ะ

พี่ตัวก็จากไปอย่างสงบ
วันเดียวกับที่เสียคุณแม่ไปเมื่อสามปีก่อน
โดยมีคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนรัก
มาส่งพี่ตัวในวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
พี่เอกธเนธวรากุลนุเคราะห์นะคะพี่ชายแท้ๆของพี่ตัว
ได้เล่าถึงคำสั่งลาสุดท้าย
ที่ทุกคนบอกให้พี่ตัวไปอย่างสงบ

ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพี่เอกกันค่ะ
ตัวเนี่ย นอนนิ่งๆเหมือนเหมือนเหมือนหลับไปเฉย
เราก็ได้คุยว่าเออตัวก็หลับไปก็ได้นะ

เดี๋ยวมันก็เหมือนตื่นไปตื่นที่ไหนก็ไม่รู้

ตอนนี้สบายใจนะลูกเมียอยู่ทุกคนอยู่
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาอยู่กันหมด
ทุกคนเนี่ยสบายมาส่งเหมือนไปเที่ยว
แล้วสุดท้ายก็ตัวก็ ค่อยๆไป
และหนึ่งผลงานในความทรงจำของพี่ตัว

ผลงานเรื่องนี้ค่ะถูกนำมาสร้างหลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งพระเอกชื่อดังมากมายที่เคยรับบทบาทนี้
ลาลับไปแล้วถึงสามรุ่นด้วยกัน
แล้วก็นับเป็นการจากไปก่อนเวลาอันควรทั้งสามท่านด้วย เลยอะ
คนแรกค่ะคุณมิตรชัยบัญชา
ได้แสดงเอาไว้ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ค่ะ

อยู่ในโรงเนี่ยนานถึงครึ่งปีทีเดียว
คุณมิตรเสียชีวิตในวัย สามสิบหก ปีค่ะ ค่ะ
ต่อมาค่ะในปี สองห้าสามแปด พี่ตัวนั้นก็มารับบทบาทนี้
ลงจอทางช่องเจ็ดประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างมากเลย
สูงสุดค่ะจนทำสถิตินะคะเรตติ้งสูงที่สุดตลอดการอันดับที่สาม
พี่ตัวจากไปขณะที่อายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ
แล้วก็ในปี สองห้าห้าสาม ค่ะ มนรักลูกทุ่งก็กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง
กับบทบาทพี่คล้าวที่แสดงโดยคุณปอทฤษฎี
ปอเสียชีวิตขณะที่ตัวเองอายุ สามสิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ
และแม้ทั้งสามพระเอกจะจากไปแล้วนะคะ
แต่เชื่อว่าเมื่อนึกถึงผลงานที่สร้างชื่อเมื่อไหร่
ก็ยังเป็นที่ตราตรึงใจแฟนอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายแน่นอนค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าเราสองคนเนี่ยทันยุคของพี่ตัวมนรักลูกทุ่ง
ที่เล่นคู่กับพี่น้ำพึ่งณัฐ ริกาสุดยอดแห่งความสนุกบอกว่า
เป็นยุคเฟื่องฟูของมนรักลูกทุ่งนะ

นั้นใครไม่ดูนี่โอ้โหไม่มีเลย
เอ่ยแฟชั่นเอ่ยต่างนานากลับมาแบบนี้ค่ะ
โอ้โหตายแล้วแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
บทเพลงหรือว่าผลงานหรือทุกความทรงจำของทุกนักแสดง
ก็ยังคงตราตึงอยู่ในหัวใจของแฟนละครแฟนหนังชาวไทยอย่างแน่นอน
ต้องแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ